คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณกันดีกว่า
คือต้องบอกว่าเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่ผ่านทั้งเรื่องราวเช้าแล้วก็เรื่องราวดีมามากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงกรณีเรื่องราวของฟิตเนสของเธอฟิตเนสเจ้าปัญหาที่ปัญหานั้นก็ยังคงไม่เคลียร์ยังคงคาราคาซังกันอยู่
แต่เธอก็บอกเลยว่ายังคงที่จะเดินหน้าลุยธุรกิจนี้ต่อไปเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากนะคะ ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับเลยว่ากำลังใจสำคัญที่ทำให้เธอผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆมาได้นั่นก็คือคุณแม่ของเธอนั่นเองค่ะ
เรียกว่าเดินหน้าต่ออย่างสวยงาม แม้ปัญหาเก่าๆจะยังสะสางไม่หมดสำหรับธุรกิจฟิตเนส ไนน์ วัน วัน ของนางเอกสาวหุ่นแซ่บเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ล่าสุดเธอยอมรับว่า feedback ที่ได้รับจากลูกค้าดีเกินคาดจนมีแรงบันดาลใจอยากจะขยายสาขาเพิ่มอีกที่
แต่ในเรื่องของความขัดแย้งกับนักแสดงรุ่นพี่บุ๋มปนัดดาเธอขอให้เป็นเรื่องของทนายทั้งสองฝ่ายได้เจรจากัน
และของงดตอบรายละเอียดจนกว่าเรื่องทุกอย่างจะเคลียร์กันลงตัวค่ะ
จริงก็ไม่อยากบอกว่ามากขนาดไหนแต่ก็แต่ก็เอาเป็นว่าเรื่อยๆก็คือก็คือทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
เดี๋ยวรอให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเจนจะพูดทีเดียวเลยเนอะ
มีข่าวว่าเขาก็จะเปิดใกล้ๆกับที่นี้เรา ก็

เดี๋ยวมันกลายเป็นประเด็นที่แบบทำให้แบบเป็นดราม่าอีก
ดูเหมือนช่วงนี้สาวเจนี่จะมีแต่เรื่องดีวิ่งเข้าใส่
เธอเลยชวนแฟนคลับจัดมีติ้งก่อนจะถึงวันเกิดแบบสุดอบอุ่น
ไม่เท่านั้นนะคะยังทำซึ้งพูดถึงคุณแม่
หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์บ่อน้ำตาแตกไปตามๆกัน
ส่วนวันเกิดของเธอที่จะถึงในเร็วนี้
เจ้าตัวบอกแฮปปี้กับชีวิตและไม่คิดอยากจะได้อะไรเพิ่มเติม
พร้อมสั่งห้ามแก๊งเพื่อนและหนุ่มคนพิเศษอย่างกึ้งเฉลิมชัย
ว่าอย่าได้คิดทำเซอร์ไพรส์เธอเป็นอันขาดด้วยค่ะ

ก็นั่งคุยกันแบบทั่วไปสัพเพเหระอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับแบบพระคุณที่แม่ให้เราที่เจนมีทุกวันนี้ได้
ทำทุกอย่างขึ้นมานี้ได้ก็คือพ่อแม่
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกอะค่ะที่เจนจะแบบให้
แล้วแบบคือถ้าเจนไม่มีแม่ในวันนี้ก็ไม่มีเจนนี่ในวันนี้เหมือนกันนะคะ
ปกติเจนนี่เป็นคนแบบไม่หวานอะ
แล้วก็จะไม่แบบพูดอะไรแบบน้ำเน่า
แม่ก็มีฟอร์มนิดนึง นั่นก็คือกั้นสุดแล้วนะ
แต่ก็แบบเราก็คือรู้สึกจริงมันเลยพูดออกมา

เพราะเจนรู้อยู่แล้วมองมองตานานาก็รู้ว่า
รู้อะ อย่างปีที่แล้วพี่กึ้งเซอร์ไพรส์เราได้ในโรงหนัง